แม่บ้านประจันบาน
ว้าว

เมื่อวานนี้สองแม่บ้านก็ได้พูดคุยกับพี่ต๊อกถึงเรื่องผลงานการแสดงที่เรียกว่าสุดแสนประทับใจกันไปแล้ว
วันนี้จะมาชวนแฟนๆมาย้อนวัย พร้อมเปิดเผยความลับแบบสุดๆ ในสไตล์ต๊อกสุภกร

ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันนะคะ

สดีครับผม แม่แม่แม่ แม่บ้านประจำบ้าน บ้าน

ใช่ไหมบานกว่าพยาบาล บาน บาน เบิกบาน ช่วยเหลือเบิกบาน บานหมายถึง แบบ บานครับผม ช่วยเหลือ

แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับผลงานของพี่ต๊อกคือจะบอกว่า

เป็นคนโชคดีอะได้เล่นหลายบทบาทแบบ
เศร้าก็มีน่าสงสารก็มีนะบางเรื่องอะ

แต่ ชอบนอกเรื่องด้วย
แต่วันนี้ไม่ให้นอกเรื่องเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพี่ต๊อกอะเวลา

ก็ดูหุ่นพี่เขาดิ ล่ำไง
เมื่อก่อน ฝึกอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลยป่ะ?

เด็กๆนางขี้โรค อะไรบ้าพลังขนาดนี้จะขี้โรคได้ไง
ด็กเลยโรคประจำตัวเลยนะ

สมมุติว่าเป็นแผลที่เข่านิดนึง

เป็นจุดสกัด มันแล้วมันหายได้ยังไงอะคนเป็นเยอะไหมอะ

แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยต้องดื่มน้ำจำนวนประมาณ

เขาบอกว่าอะไรตอนนั้น ก็ตั้งแต่
ตั้งแต่หัวจนจะหลดเท้าแหวนหมวกทุกอย่างเป็นทหารหมดเลย
แม้กระทั่งไปนอนบ้านเพื่อนนะไม่ยอมนอนผ้าห่มด้วย

ชอบทหารมากตอนเด็กโอ้โหไม่รู้เป็นไรอยากเป็นทหารมากแต่วินัยเราไม่ดี

ไปสอบเลยโอ้โหติวเต็งเลยนะ
เพราะว่าไปติวอยู่กับรุ่นพี่ที่เป็นนักเรียนเตรียมทหารเนี่ย

เขาบันทงเลยว่าติดแน่นอน
ไปสอบปุ๊บวันที่สองอะหลับ

ง่วงไงพอเที่ยงโหบ่ายโมงนี่

ต๊อกกฎหมายต๊อกไม่ได้บรรยายเหรอ?

เสียดายอะไม่งั้นก็ไปเป็นทหารแล้ว

แต่ว่าทำไมรู้ไหม เดี๋ยวนี้เนี่ยพี่ต๊อกเนี่ยเขามีไลน์มี เฟซบุ๊กแล้ว แต่ก่อนนี่ไม่มีการติดต่ออย่างนี้เออแต่ก่อนเป็นไงพี่แต่ก่อนแต่ก่อนเป็นไง ค่ะ หรอเมื่อก่อนเป็นคน low tech low tech เหรอ
เดี๋ยวนี้ก็ยังโลอยู่ แต่ก่อนเป็นไงพี่

ก็เราก็ต้องให้เจ๊สิ
ขายกับเจ๊เจ๊ขายน้ำขายโค้กขายพวกน้ำน้ำแก้ควยอะไรพวกนี้
เขาจะต้องมาประจำแล้วโรงเรียนเราไม่มีผู้หญิง

ตอนนั้นมันอยู่ใกล้บ้านเพราะบ้านอยู่ซอยเสนา
ก็ไปจีบผู้หญิงคนนี้แหละแล้วขอขอที่แม่ค้า
เขาก็ให้มา เขาเขาบอกว่าเขาจะเริ่มถามบอกว่าถ้าเกิดเขาถามเนี่ย
จะบอกว่าคนไหนพี่บอกไปเลยว่าคนที่ใส่หมวกทหารมา
หล่อสุดแล้วช่วงนั้นเขาต้องให้แน่แล้วก็ให้
ก็ให้ฮะให้แล้วเราก็หายไปจาก

วมไงไม่รู้อะ ลดความอ้วนก่อนไปหา ทำไมบวมอะ โอ้โห ดูแลตัวเอง เมื่อก่อนไม่ได้
เป๊ะ ลงเป๊ะ เออเออเป๊ะอะ ไปไปไปฉีด

ออกกำลัง ออกกำลังกาย

ผู้หญิงจะรู้สึกว่าเฮ้ยให้เบอร์ไปแล้วไม่เห็นโทรมาเลย

เมื่อก่อนนี้มันจะเป็นการโทรเข้าไปที่เบอร์บ้าน

โทรไปปุ๊บสวัสดีครับขอสายแอนหน่อยครับ

อแอนแอน

ไม่แล้วเกี่ยวอะไรกับการไปรอที่ป้ายรถเมย์คนนี้หรือเปล่า

เขารอเรา เขารอเราดิ

ใช้ชื่อต๊อก

ที่บ้านกระต่ายไก่ต๊อกการ์ตูนเกนต้า

ก็โอเคก็พอจีบติดติดปุ๊บตอนนั้นก็โอ้โห

ยังไม่ได้รู้จักเขาเรียกว่าอันนั้นสักที

จนสุดท้ายจะได้แฟนแล้วจะเรียนรู้อยากเรียนรู้มันต้องไป

แล้วแต่ตอนนั้นคาดว่าพี่ต๊อกจีบใครก็น่าจะติดนะ
เสน่ห์ของการจีบสาวในยุคนั้นมันคืออะไรอะ
ในการจีบสาวในยุคนั้นเนี่ยจะต้องตรงเวลา

ไม่มีมือถือแล้วรอนานไม่ได้แล้วก็สถานที่สำคัญมีอยู่ไม่กี่ที่

นี้ก็ยังประมาณนั้นอยู่นะ
มันก็เขาเรียกว่าไม่หนีไปไหน

ไม่ใช่ตอนนั้นเด็กไงแล้วก็เขามีประกวดอะไรเยอะแยะเลยเนาะ

ทำไมแบบว่าเร็วมันรวดเร็วมาก

เพราะว่าจะต้องมาเจอเจ็ดสถานการณ์สมมุติ
ใช่แล้ว เอาแบบคือมันสมมุตินะพี่คือแต่ว่าพี่ก็พูดเรื่องจริงได้นะ ต้องทำใจไว้เลยนะ

ว่าถ้าเป็นพี่เนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้พี่จะทำยังไง
แล้วก็ร่วมเล่นเกมด้วย วันนี้เราทั้งสามคนลาไป

สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ